มาดูประเด็นเรื่องของการศึกษากันบ้างนะคะ ช่วงนี้ใกล้ฤดูสอบกันแล้วค่ะ
รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงศึกษาธิการก็ได้ลงพื้นที่ตรวจสอบสนามสอบโอเน็ตที่โรงเรียนพญาไทนะคะ
รวมถึงเตรียมเสนอต่อคณะกรรมการบริหารในเดือนมีนาคมนี้ด้วย
ที่จะให้มีการเปิดเผยข้อสอบพร้อมเฉลยในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบ ค่ะ
นายแพทย์ธีรเกียรติเจริญเศรษฐศิลป์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงศึกษาธิการ
เปิดเผยหลังตรวจสนามสอบโอเน็ตประจำปีการศึกษา
ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หกที่สนามสอบโรงเรียนพญาไทย
โดยยอมรับบอกว่าคะแนนสอบวิชาหลักของนักเรียนไทยยังอยู่ในเกณฑ์ต่ำกว่ามาตรฐาน
ควรเร่งแก้ปัญหาให้ตรงจุด จึงเตรียมเสนอต่อคณะกรรมการบริหารเดือนมีนาคมนี้
ให้มีการเปิดเผยข้อสอบและเฉลยหลังการสอบทุกระดับชั้น
เพื่อประโยชน์ต่อผู้สอบและเป็นแนวทางในการผลักดันให้ประเทศไทย
เป็นคลังข้อสอบของนักเรียนที่มีมาตรฐาน โดยจะเริ่มในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบ ค่ะ
ไปเนี่ยก็จะมีการเปิดเผยสเปคของข้อสอบในทุกระดับนะครับ
จะเปิดเผยข้อสอบ สอบไปแล้ว อุตส่าห์เปิดเผยทุกอย่างแล้วทำไมไม่เปิดเผยข้อสอบ
จะเปิดเผยถึงขั้นว่าเฉลยเป็นอย่างไร ทุกคนที่เกี่ยวข้องจะได้มาดูไง ว่าเออที่ตอบผิดเพราะอะไรเราจะได้เรียนรู้
แล้วเผลอๆเรียนรู้ว่าถ้าข้อสอบอาจจะออกผิดก็ได้ เราก็ต้องยอมรับ ใครเป็นคนออก ในอนาคตนะครับ
ในที่สุดมันจะนำไปสู่การทำคลังข้อสอบใหญ่ของประเทศร่วมกันที่มีมาตรฐาน
โดยปีนี้เป็นปีแรกนะคะที่มีการปรับลดวิชาสอบจาก แปด กลุ่มสาระการเรียนรู้ให้เหลือเพียง ห้า กลุ่มสาระการเรียนรู้
ซึ่งปีหน้าสำนักงานคณะกรรมการสพทก็เตรียมที่จะปรับข้อสอบวิชาภาษาไทยให้มีอัตนัยเพิ่มขึ้นร้อยละยี่สิบค่ะ
ส่วนการสอบโอเน็ตครั้งนี้ก็มีนักเรียนประถมศึกษาปีที่ หก เข้าสอบกว่า เจ็ดแสนแปดหมื่น คน
ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สาม กว่า เจ็ดแสน คน
โดยจะประกาศผลสอบในวันที่ ยี่สิบแปด ถึง ยี่สิบเก้า มีนาคมนี้ค่ะ